กระสังจังหวัดบุรีรำที่คุณพ่อไปแจ้งความ
กับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่าลูกชายอายุหกขวบ
ถูกรุ่นพี่ที่อายุสิบสี่คนนึงอายุแปดขวบคนนึง
ทำร้ายร่างกายแล้วก็กระทำชำราวลักษณะก็คือเหมือนกับจับแก้ผ้า
แล้วก็มัดมือมัดเท้าเอาไว้ปิดตาด้วย
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการกระทำชำราวด้วย
เนี่ยค่ะก็มีการตรวจสอบความคืบหน้ามาเรื่อยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะ ทางรุ่นพี่อายุ สิบสี่ ปี
รับสารภาพแล้วนะคะว่าก่อเหตุกระทำชำราวจริง

เพราะว่าทางตำรวจสพกระสังจังหวัดบุรีรำ
เตรียมแจ้งสามข้อหานะคะ
กับทั้งเด็กอายุสิบสี่ปีและแปดปีนะคะ
ข้อหาก็คือทำอนาจารย์กระทำชำราวกักขังหน่วงเหนียว
เด็กชายวัยหกขวบเตรียมจะแจ้งข้อหาวันพรุ่งนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
คือในเบื้องต้นเนี่ยเด็กเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เหตุการณ์นี้สังคมคือตั้งคำถามนะคะว่า
เด็กอายุแค่สิบสี่อายุแค่แปดขวบเนี่ย

เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

คุณระวีการไปพบกับคุณพ่อของเด็กผู้ชายอายุหกขวบนะคะ

อยู่ที่ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ก็ไปถามคุณพ่อถึงสาเหตุที่คุณพ่อ
ตัดสินใจพาลูกชายเดินทางไปแจ้งความ
คุณพ่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
คือวันนั้นเนี่ยลูกชายหายไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

ตามไปบ้านเพื่อนของลูกชายที่อยู่ใกล้ก็ไม่เจอ
โมงครึ่งตอนเย็นนะคะลูกชายถึงจะกลับบ้าน
กลับมาก็คือสภาพคือหน้าซีดแล้ว
เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะว่า
นาทีที่พบกับลูกชายเนี่ยเป็นยังไง
ข้อหนึ่งข้อสอง เอาทางก้น เนี่ยเอา ถึงขนาดนั้นเหรอ
โอ้เลย ตอนนั้นคุณพ่อ พอได้ยิน ครับเพราะได้ยินว่าถึงเล่นก้นด้วย
อย่างนี้ผมก็เลยว่าตกใจเลยทีนี้อย่างนี้ไม่รอดเลยลูกกูว่าไง
ตอนเช้าวิ่งไปหาพี่ใหญ่อีกพี่ใหญ่

เดี๋ยวผมไปวัดก่อน กลับมาค่อยคุยกัน นี่
ผมหมดท่าเลยทีนี้ทำยังไงเขาไม่เดือดร้อนกับเราสักนิดเลย
ไปจับมอไซค์นี้ได้แวบไปทางนี้เลยไม่ได้ไปทางนี้
ไปทางนี้อ้อมไปนู่นไปเจอไอ้ปอย น้องที่เห็นบ้านในตะลาม
บอยมีตังค์ไหม ครับมีอยู่ร้อยหนึ่ง
มาให้ร้อยหนึ่ง ผมก็ยืมยายเนี่ยได้สองร้อย ไปเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูจุดเกิดเหตุต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของวัดกับโรงเรียนนะฮะ
ในตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีลำนะครับ
คือวัดกับโรงเรียนเนี่ยเขารั้วติดกันมีแนวกั้นเป็นไม้ไผ่ก็กั้นเอาไว้นะฮะ
แต่มันสามารถลอดได้นะครับลอดไปลอดมาได้เนี่ยแบบนี้นะครับ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามพระในวัดได้ข้อมูลว่า
เด็กชายอายุสิบสี่ปีที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ
อาศัยอยู่กับแม่แม่เป็นคนใต้แต่ว่าแม่เนี่ยได้สามีมาอยู่ที่บุรีรำนะครับ
ปกติก็จะชอบมาคลุกคลีกับเด็กผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นลูกศิษย์วัด
บางครั้งก็มาเดินตามพระบินทบาทช่วยถือของกินข้าวอยู่ที่วัดนี่แหละนะฮะ
วันเกิดเหตุพระที่วัด รับกิจนิมนต์ไปเลี้ยงเพลพระที่วัดอีกแห่งหนึ่ง
ห่างไปห้ากิโลเมตรก็เลยไม่มีพระในวัดเห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ข่าวกันอีกทีนึงก็คือเช้าวันรุ่งขึ้น
ส่วนที่โรงเรียนบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าวันเกิดเหตุเป็นวันเสาร์
เพราะฉะนั้นโรงเรียนหยุดไม่มีการเรียนการสอนครูเวรก็มีน้อยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่คุณครูประจำชั้นของเด็กชายวัยหกขวบที่ถูกกระทำเนี่ย
ให้ข้อมูลว่าปกติแล้วเด็กเป็นเด็กน่ารักมีจิตใจดีเป็นเด็กจิตอาสา
เด็กวัยแปดขวบ ที่ถูกกล่าวหาว่าไปทำเขาก็เป็นเด็กเรียนเก่งหัววัยมีจิตใจเป็นเด็กจิตอาสาเข้ากับเพื่อนๆได้ทุกกลุ่มเหมือนกัน
ที่ผ่านมาเด็กทั้งสองคนแปดขวบกับหกขวบก็เล่นกันเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรกันนะ
ทางโรงเรียนคิดว่าเด็กอาจจะเล่นกันแล้วผิดใจกันก็เลยแกล้งกันหรือเปล่าก็อาจจะเป็นได้อันนี้ทางโรงเรียนเขาสันนิษฐาน
ข้อมูลคำให้การตอนแรกของเด็กชายวัยสิบสี่กับเด็กชายวัยแปดปีนะฮะให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสี่โมงเย็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมมีเด็กสามคนคืออายุสิบสี่ แปดขวบและหกขวบผู้ชายหมด
เผาศพ แล้วเด็กชายวัยสิบสี่กับเด็กชายวัยแปดขวบก็ไปเตะบอลกันต่อ
กระทั่งตกเย็นเด็กชายวัยสิบสี่จึงไปแก้เชือก
เด็กชายวัยหกขวบออกแล้วก็เอาเชือกไปเผา
เตาเผาขยะในวัดแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
ทีแรกเขาให้ข้อมูลแค่นี้ ใช่ค่ะเขาก็เหมือนกับว่า
เด็กเล่นกันใช้เชือกมัดกันแต่ไม่ได้กระทำชำราว
เป็นข้อมูลแรกที่ทางพนักงานสอบสวนสพกระสังบอก
แต่ว่าถัดมาค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนสพกระสัง
เขาก็ประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กทีมสหวิชาชีพ
ร่วมกันสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะก็คือสอบปากคำ
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีเด็กผู้ชายอายุแปดปี

พันธุ์ตำรวจเอกสุชาติละลีผู้กำกับการสพกระสัง
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
เด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปียอมรับสารภาพว่า
กระทำอนาจารย์เด็กผู้ชายอายุหกขวบจริง
โดยการสอดใส่อวัยวะเพศในรูทวารหนัก
แต่อ้างว่าเป็นการเล่นกันเท่านั้น
แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
มีการให้สลับกันอมอวัยวะเพศ
คือเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีกับเด็กผู้ชายอายุแปดปีเนี่ย
บังคับให้เด็กผู้ชายอายุหกขวบ

ก็อมอวัยวะเพศให้ทั้งสองคน
หลังจากนั้นเด็กผู้ชายอายุแปดขวบ
ก็อมอวัยวะเพศให้เด็กผู้ชายอายุหกขวบ
คือเหมือนกับสลับกันแบบนี้ตามคำให้การเนี่ยนะคะ
แต่เด็กผู้ชายอายุหกขวบเนี่ย
ให้การกับตำรวจอีกแบบนึงบอกว่า
ไม่ได้ทำแบบที่รุ่นพี่สองคนอ้างมา
ข้อมูลยังไม่ตรงกันอยู่นะคะ
ส่วนสาเหตุที่มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของเด็กที่เขาเล่นกัน
คือเด็กโตอาจจะรังแก่เด็กเล็กกว่า
ไม่น่าจะเป็นลักษณะของรักร่วมเพศ

เพราะว่าเด็กยังอายุค่อนข้างน้อยมาก
น่าจะเล่นกันจนลามนั่นแหละ

ผมก็มองว่าเด็กโตมันชอบแกล้งเด็กเล็กมากกว่า
คือเด็กมันมีสองรอบอันก่อน
ขวบลงมามันก็จะมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการใช่ไหม
มันก็มีกฎหมายอยู่ก็ดำเนินคดีเหมือนเด็กสารเด็กนั่นแหละ
ผู้กำกับการสพกระสังก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะมีการสอบปากคำเด็กอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสพกระสังจะนำรายละเอียด
นำข้อมูลการสอบปากคำทั้งหมดจากทางเจ้าหน้าที่
บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำและสหวิชาชีพ

ก่อนที่จะมีการแจ้งความดำเนินคดี

พรากเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีเพื่อการอนาจารย์
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวนะคะ

เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะคะ
เรื่องต้นตอนแรกบอกว่าจะกันไว้เป็นพยาน

ที่สำคัญมากก็ต้องดูแลเรื่องของสภาพ

งเคราะห์เด็กจังหวัดบุรีรำนะคะ
พรุ่งนี้ก็จะมีสหวิชาชีพ
มาร่วมกันสอบปากคำของเด็กด้วย

นะเรื่องนี้ อายุยังน้อยกันอยู่อะค่ะ
ก็เขาถึงบอกไงลูกหลานเราเนี่ยอย่าให้ไกลตัวเกินไป
บางทีเด็กก็ไปทำอะไรไปเล่นพิเรนอะไรกัน